กรณีที่มีพ่อวัยแปดสิบเอ็ดปีนะคะออกตามหาลูกสาว
หลังจากที่ติดต่อไม่ได้หลายวันสุดท้ายไปพบเป็นศพค่ะ
ถูกฝังอยู่ในสวนลำไยอำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก
คือตอนแรกไปสอบปากคำของสามี
สามีบอกว่าผมไม่ได้เป็นคนฆ่านะ
แต่ว่าผมเมาแล้วผมก็พาภรรยาซ้อน
พอซ้อนท้ายปุ๊บรถจักรยานยนต์มันตกหลุม
ภรรยาตกลงไปและศีรษะกระแทกพื้นตาย

เอาศพพันรยาไปฝังแต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะคะ
หลังจากนั้นเค้นสอบอยู่หลายวัน
สรุปสุดท้ายเขารับสารภาพค่ะ
บอกว่าวันนั้นทะเลาะกันหนักแล้วก็เมาด้วย
ตัดสินใจใช้ไม้ตีภรรยาของเสียชีวิตภรรยาของตัวเองเสียชีวิต

ใช่แล้วก็เอาศพไปฝังที่สวนลำไยแบบนี้เนี่ยนะคะ
ผู้ก่อเหตุนะคะคือนายอนุชาคำพา
เป็นสามีของนางปรานีอินทิมาผู้เสียชีวิต
ซึ่งถูกฆ่าแล้วฝังอยู่ในสวนลำไยค่ะ
ผู้เป็นพ่อและแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ
สงสัยในตัวพ่อและแม่ของนายอนุชาด้วย
ทีนี้ค่ะว่ามีส่วนรู้เห็นกับการกระทำของลูกชายหรือเปล่า
เพราะพบว่าเมื่อเดินทางไปตามหาลูกสาว
หลังจากที่ติดต่อไม่ได้หลายครั้ง
พ่อและแม่ของนายอนุชาผู้ต้องหา
พูดเหมือนไม่รู้เรื่องอะไรเลย
คือมีลักษณะปิดบังไม่ให้ข้อมูล
และบางครั้งไปถามตอบอีกแบบนึง
ครั้งที่สองไปถามคำถามเดิมตอบอีกแบบนึง

ขณะที่พ่อของนายอนุชายืนยัน
ไม่มีส่วนรู้เห็นการกระทำของลูกชาย
โดยเฉพาะเรื่องของการอำพรางศพ
ถ้าตำรวจจะดำเนินคดีก็ให้ดำเนินคดีไปเลย

ล่าสุดคดีนี้เมื่อวานนี้ตำรวจสพวังเจ้าจังหวัดตากค่ะ
ควบคุมตัวนายอนุชามาสอบปากคำที่สพวังเจ้านะคะ
โดยมีพลตำรวจตรีปริญญาวิสิทธดากุล
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก

หลังจากนั้นตำรวจควบคุมตัวนายอนุชาไปชี้จุด
และทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
ก็คือที่บ้านสามจุดด้วยกันนะคะ

และญาติของผู้เสียชีวิตติดตามมาดู
ตำรวจต้องคอยคุ้มกันไม่ให้เข้าใกล้นายอนุชา
ขณะที่ทำแผนค่ะเกรงว่าจะถูกรุมประชาธรรมเนี่ยนะคะ
และจากการทำแผนมี สาม จุดค่ะ จุดแรกที่ห้องนอน ที่นายอนุชาใช้ไม้ตีภรรยา
จุดที่สองและจุดที่สามเป็นจุดที่เอาศพไปฝังก็คือที่สวนลำไยนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตากระบุว่าจากการสอบปากคำนายอนุชา
บอกว่ามีปัญหาทะเลาะกับนางปรานีแล้วก็ใช้ท่อนไม้ตีนางปรานี
กระทั่งตื่นเช้าที่ผ่านมาพบว่านางปรานีเสียชีวิตไปแล้ว
ฟังเสียงผู้บังคับการจังหวัดตากค่ะ
สาเหตุหลักๆเนี่ย ก็เนื่องจากการดื่มสุราเข้าไปนะครับแล้วก็เห็นว่าดื่มกันตั้งแต่กลางวันมาแล้ว
แล้วก็ ทะเลาะกันนะครับไม่หยุดเลยนะครับกลับมายังเพลิงที่พักเนี่ย ทางนางปราณีก็ยังไปด่าเขาอีกนะครับ
จึงเกิดอาการนะครับบันดาลโทสะก็เลยใช้ ไม้ของกลางที่อยู่ในเวรเพลิงที่พักเนี่ย คงจะตีไปบริเวณที่ศีรษะ
เนี่ยเขาบอกจำนวนหลายครั้งซึ่งเขาเองเขาก็จำไม่ได้ จริงแล้วคือการก่อเหตุนี้คือเพียงแค่คนเดียวใช่ไหม ร่วมใช่ไหม คนเดียวครับ
ไม่มีครับเราสอบสวนแล้วครับแล้วก็ไม่มีคนอื่นร่วมด้วยครับ
เรื่องเขาคงจะแบบสรุปง่ายว่าอาจจะเป็นเรื่องในครอบครัวนะครับ
ขณะที่หลานของผู้เสียชีวิตชื่อว่านางดวงนายดวงจันทร์ปิงขอดเนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนนี้โล่งใจแล้วที่นายอนุชาได้รับผลกรรมที่ก่อไว้
ถึงแม้ว่านางปรานีจะไม่ฟื้นกลับขึ้นมาก็ตามนะคะ

ความรู้สึกนี่ว่ามันโล่งแล้วครับ เนาะ ที่มันยอมรับสารภาพ นะครับ
นี่นะเขาเรียกว่ากรรมตามทัน นะครับให้มันรับโทษหนัก
ตอนนี้นายอนุชานะคะถูกคุมขังไว้ที่สพวังเจ้า
และในวันนี้ตำรวจจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดตากต่อไปค่ะ